ก็คือเป็นวันแรกของการเริ่มต้นต่อพรกฉุกเฉิน ใช่ครับ

แล้วก็พูดถึงเมื่อกี้อย่างที่คุณสืบสกุลบอก
วิถีชีวิตใหม่คือคลายล็อกเฟสสามนั่นเอง
ใช่นะครับเรายังคงต้องติดตามรายละเอียดการคลายล็อกเฟสสามนะครับ
เพราะว่านอกเหนือจากการที่สบคได้มีการแถลงชี้แจงแล้วนะครับ
ตอนนี้คำสั่งของแต่ละจังหวัดก็ยังคงครอบคลุม
เรื่องของพรบโรคติดต่อหรือว่าพระราชบัญญัติโรคติดต่ออยู่
ดังนั้นแต่ละจังหวัดเขาอาจจะมีคำสั่งซ้อนออกมาก็ได้

ก็มีการแถลงชี้แจงถึงสิ่งที่ยังทำได้สิ่งที่ยังทำไม่ได้
สถานที่ไหนที่ยังคงปิดสถานที่อยู่มันก็มีกลุ่มที่ปิดอยู่นะฮะ
อย่างเช่นผับบาคาราโอเกะสถานบันเทิงสวนสนุกสวนน้ำอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ประเภทที่สองก็คือผ่อนคลาย
คือพอเราชี้แจงเราได้รับทราบไปเนี่ยช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
กรอบใหญ่คือต้องยึดตามสบค.
รายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละจังหวัดนี้
เขาก็จะมีรายละเอียดคือจะเข้มกว่าสบคได้
แต่จะหย่อนกว่าหรือจะอ่อนกว่าไม่ได้นะคะ
ดังนั้นดูข้อปฏิบัติของกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะครับ

ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพนคร
ก็ออกมาแถลงผลการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพนคร
เพื่อเป็นการรับมือการคลายล็อกในระยะที่สาม
ที่เริ่มต้นวันนี้นะครับหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อย
มีกิจการกิจกรรมประเภทใดบ้างนะฮะที่จะมีการผ่อนปลน
รวมถึงเปิดสถานที่ต่างนะครับ
ยกตัวอย่างอาทิ ร้านอาหารตอนนี้เปิดให้นั่งรับประทานอาหาร

โต๊ะนั้นต้องจัดที่นั่งสำหรับการนั่งรวมโต๊ะเนี่ยนะครับ
ก็คือต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย๑เมตร
ถึง๑เมตรห้าสิบเซนติเมตร
เขาบอกว่าไม่จำกัดจำนวนคนของแต่ละโต๊ะ
แต่จำกัดความหนาแน่นของคนที่เข้าไปอยู่
รวมถึงระยะห่างในการนั่งรับประทาน
บางทีมันอาจจะมาหลายคนนะโต๊ะอาจจะเล็กไม่ได้นะฮะ

แต่คุณก็ต้องให้เว้นระยะเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับ
ก็ต้องเอื้อมกันหน่อยนะถ้าจะรับประทานอาหาร
ที่วางอยู่เป็นกองกลางร่วมกัน

อาจจะลำบากต่อท่านหน่อยแต่ก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องเปิดหน้ากากอนามัยนะครับ
ห้างสรรพสินค้านะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็เปิดได้ถึงสามทุ่มครับ
ส่วนร้านตัดผมร้านเสริมสวยแต่งผม
ก็เพิ่มการทำสีหรือว่าบริการด้านเคมีได้นะครับ

แต่ลูกค้าแต่ละคนต้องอยู่ภายในร้าน
หรือว่ากิจกรรมในร้านต้องไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ
ลินิกเวชกรรมเสริมความงามสถานเสริมความงาม
ร้านเจาะร้านศักดิ์เปิดบริการได้ทุกกิจกรรม
แต่ก็ต้องมีข้อกำหนดเรื่องของเวลานะครับ

บอกว่าผู้ใช้บริการต้องใช้บริการไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ

สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย
แต่ส่วนนี้กรุงเทพมหานครเพิ่มข้อบังคับ
ผู้ให้บริการหรือหมอต้องใส่เฟสชิลสวมเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ และต้องมีการลงทะเบียนทุกครั้ง
ส่วนการบริการบริเวณปาก
ในการทำหน้าจะต้องให้ผู้ให้บริการ
ประยุกต์หาวิธีป้องกัน

สิวขึ้นแล้วที่ผ่านมาอยากฉีดสิวได้ไหม

แต่ถ้าเปิดหน้ากากอนามัยออกมา
ท่านก็ต้องมีวิธีการในการที่จะ ป้องกัน ป้องกัน

คุณบางคลินิกนะเขาทำหน้ากากอนามัยพิเศษเลย
ปกติหน้ากากอนามัยคือมันจะคาดปิดจมูก

ที่เขาปิดแค่จมูกปากแล้วก็เหลือพื้นที่ตรงคางไว้
คือตรงนี้มันเป็นหน้ากากอนามัยเล็กลง

ย่อขนาดลงมาหน่อยแต่ปิดแค่ตรงนั้น ฟังเสียงของทางโฆษกกทม.
เขาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนปลนต่างในพื้นที่กรุงเทพมนครหน่อยนะครับ ค่ะ
ทำหน้าไม่ว่าจะเป็นฉีดโบท็อกซ์การกดสิวจะทำยังไง
ทีนี้หน้ากากอนามัยเราพยายามจะขอให้ใส่ให้ได้มากที่สุด
แต่ในช่วงเวลาที่จะทำบริเวณนะฮะบริเวณหน้ากากอนามัย
ขอให้เขาพยายามที่จะประยุกต์หาวิธีในการที่จะป้องกัน
ไม่ให้มีการ หายใจโดยไม่มีอะไรกรองเลย
หรือปากหายใจทางปากโดยไม่มีอะไรกรองเลย
อาจจะเป็นการที่จะเอาสก๊อตเทปมาปิดหรืออะไรต่าง
ตัวนี้ทางผู้ประกอบการเราได้มีการพูดคุยแล้ว

อ่านะฮะไปพูดคุยกับทางคลินิกแล้วเขาทำได้นะ
อย่างผ้าที่คุณบอกนะหน้ากากอนามัยแบบย่อ
เออก็ดีนะแต่ก็ต้องใช้เป็นส่วนบุคคลไปเลยนะ

ฟิสเน็ตเปิดให้เล่นได้ทุกที่ทุกกิจกรรม
แต่ว่าจำกัดจำนวนผู้เล่นต้องเว้นระยะห่าง
เครื่องเล่นสองเมตรแล้วกำหนดเรื่องเวลาด้วยคุณผู้ชม

แต่ใครบอกว่าเล่นฟิตเนสเสร็จแล้วจะไปสตรีม
จะไปอบตัวอบไอน้ำอันนี้ยังไม่ได้
งดไว้ก่อนนะฮะแล้วก็สองชั่วโมงที่เขาให้จำกัดเวลาในการเล่น
เพราะว่าทางสารที่เขาต้องทำความสะอาดด้วย
ก็เปิดได้ทั้งฟิตเน็ตในห้างแล้วก็นอกห้างนะครับ
ส่วนในเรื่องของโรงเรียนสถาบันการศึกษา
ผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่เพื่อเตรียมรับเปิดเทอมเท่านั้นนะ
ให้ครูสามารถประชุมเตรียมความพร้อมการเปิดเทอมได้
แต่ยังไม่ได้ให้นักเรียนเข้าห้องเรียน
ส่วนโรงเรียนเอกชนนอกระบบสอนวิชาชีพศิลปะและกีฬาเนี่ย
สามารถเปิดได้แต่ต้องเป็นกีฬาที่ผ่อนผันแล้ว
แบตมินตันตะกร่อปิงปองสควอตและก็อื่นๆนะครับค่ะ
แต่ต้องทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยนะครับ

ส่วนจัดแสดงสินค้านิทัศกาลแล้วฮะ
ก็ต้องมีขนาดไม่เกินพื้นที่เนี่ยนะคะ
สองหมื่นตารางเมตรค่ะคุณผู้ชม
อันนี้คือสามารถจัดเป็นอีเวนต์ที่ขนาดไม่ใหญ่ได้
แล้วเขาก็จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการต่อพื้นที่ไม่เกิน ห้าพัน คน

เปิดได้จนถึงสามทุ่ม
คือจัดกิจกรรมได้จนถึงสามทุ่มนะคะ
พระเครื่องพระบูชาเช่าพระสนามพระนะฮะ

พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนให้เปิดเพื่อเตรียมดูแลเด็กได้เท่านั้นนะครับ
เช่นเตรียมของเล่นอุปกรณ์สำหรับเด็ก

ก็นวดก็ใครที่รออยู่บอกโอ๊ยมันปวดมันเมื่อยเหลือเกินเนี่ยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งกิจการที่ได้รับการคลายล็อก

ลงไปสำรวจที่ร้านนวด
ร้านเขาก็ปรับตัวนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
อย่างอันนี้ค่ะเป็นร้านแถวปิ่นเกล้า
แล้วก็ร้านนวดแถวเข้าสารเราไปสำรวจมาหลายที่เลย

ฉากกั้นตรงที่นั่งระหว่างผู้ใช้บริการกับพนักงานนวด

อันนี้คือนวดขานวดเท้านวดได้นะฮะ
คือพนักงานเขาประยุกต์เองเขาทำเอง
แล้วก็จัดเตรียมเจลแอลกอฮอลเอาไว้ให้ลูกค้าล้างมือ
แล้วก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยทั้งคู่เลยนะ
ทีนี้พนักงานร้านนวดแผนไทยพูดเหมือนกันเลยนะ
บอกดีใจที่ได้กลับมาเปิดสักที
เหมือนกับเป็นการต่อชีวิตต่อลมหายใจ

เพราะช่วงนั้นไม่มีรายได้ช่วงที่หยุดไปเลย
แต่พอเปิดมาใหม่ก็ต้องปรับตัว
คือช่วงนี้เขาบอกว่าพนักงานนวดต้องใช้แรงกับมือเยอะ
ไม่ต้องใช้แรงที่ปากเพราะเขาห้ามชวนลูกค้าคุยเลยค่ะ
แล้วก็บรรดานวดอะไรที่ส่วนใกล้ปากใกล้จมูก
นวดหน้านวดศีรษะนวดอะไรก็เว้นไปก่อน

คุณผู้ชมครับเรามาดูสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง
หลายคนอยากจะไปพักผ่อนชายทะเลแล้ว
ชายหาดบางแสนเตรียมเปิดแล้ววันนี้นะครับ
โดยประชาชนสามารถมาพักผ่อนเดินเล่นบนถนนเลียบชายหาดได้
แต่ยังลงไปเล่นบนชายหาดไม่ได้เดินเรียบชายหาด
สูดอากาศดูท้องฟ้าดูท้องทะเลได้
ถามว่าลงไปเดินเหยียบทรายได้ไหมอย่าพึ่งนะครับ
เผื่อเขาจะมีที่กั้นอยู่อาจจะยังไม่ให้
แต่ว่าถ้าเดินตามถนนเรียบชายหาดได้เพื่อเป็นการพักผ่อน
ยังไม่มีการค้าขายนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญอะไรนะคุณเตียงผ้าใบ ล่มหลากสีก็ยังไม่มีเหมือนกัน

เป็นการซ้อมเสมือนจริงก่อนเพราะเดี๋ยวจะไปเปิดจริง
คือห้ามิถุนายนอันนั้นถึงจะมีพวกเตียงผ้าใบ

ร้านส้มตำไก่ย่างเปิดให้บริการกันแล้วนะฮะ
ให้บริการทางน้ำห่วงยางเรือกล้วย
ก็จะเปิดให้บริการ ห้า มิถุนายน
แต่ขอย้ำว่าทุกคนต้องมีมาตรการในการป้องกันตัวเองเว้นระยะห่าง
แล้วก็ต้องมีเจลล้างมือจัดเตรียมให้ลูกค้าด้วยสำหรับร้านต่างนะครับ
ชายหาดพัทยาก็พร้อมเปิดแล้ววันนี้เช่นเดียวกันนะครับ
โดยนายสนทยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาก็ได้ลงพื้นที่
ตรวจสอบความพร้อมของชายหาดเมืองพัทยา

หลังจากที่ ปิดกันไปชายหาดแต่ละที่สวยทะเลสวยเลยนะครับ
ก็ตอนนี้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวมาใช้สถานที่ตรงนี้
ชายหาดตรงนี้ในการจัดกิจกรรมต่างอาบแดดเล่นน้ำ
การกางร่มการเตียงผ้าใบเนี่ยกางได้นะฮะ
ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
คือมีการเว้นระยะห่างของเตียงผ้าใบ หนึ่งถึงสอง เมตร
เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับก็อันนี้ก็ดีนะก็มันจะดูแบบว่าโล่งๆสบายตาหน่อย
แล้วก็เรื่องของปูเสือได้ไหมนั่งพักผ่อนกันได้ไหมนะครับ
ก็เปิดประชาชนให้ปูเสือนั่งพักผ่อนกันได้
แต่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม
ปูเสือแล้วก็สั่งส้มตำมาทานล้อมวงกัน
หน้าใกล้กันได้ไหมอย่าพึ่งนะฮะ
อาจจะเว้นกันห่างกันหน่อยสักเมตรหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวค่อยไกลหน่อย อาจจะมีช้อนกลางแบบยาวไหม
ช้อนกลางแบบยาวเหรอหรือสั่งส้มตำครกใครครกมัน
ถุงใครถุงมันเลยอันนี้จะปลอดภัยที่สุดนะคะ